ผู้สูงอายุแล้วไปดูกับผู้ที่อายุน้อย
เยาวชน เด็กน้อยดีกว่า
เด็กน้อยคือแข่งอะไรเด็กเขาก็น่ารัก
ใช่เหมือนผู้สูงอายุเลย แข่งขันวิ่งเนี่ยนะฮะ
เป็นการวิ่งที่ไม่ธรรมดาเพราะกว่าจะเข้าเส้นชัยได้
เล่นเอาน้ำตาไหลเลยทีเดียวเชียว
ดูสิครับต้องใส่ถุงเท้า
เพื่อที่จะวิ่งต่อนี่คือกฎกติกามารยาทในการวิ่งครั้งนี้

แต่ดูใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้

ถุงเท้าทำไมมันใส่ยากใส่เย็น
มาแล้วแล้วคนนี้ไปไม่ไปไม่รอใครแล้ว

ส่วนบางคนก็ยังวุ่นวายกับถุงเท้านี่
ใส่ไม่ได้ไม่ไปแล้ว
มองหาแม่แล้วเนี่ย แม่จ๋า

ถุงเท้ามันใส่ไม่ได้บางคนก็ไปแล้วก็วิ่ง
คนใส่ได้ก็วิ่งไปก่อนคนใส่ไม่ได้ก็มองหาแม่
แม่ถุงเท้าใส่ไม่ได้

ดูสิครับส่วนคนนี้
ทำไมถุงเท้ามันไม่อยู่กับที่

โถตอนเด็กคุณอาจจะเคยเป็นแบบนี้มาก่อน
เคยฮะเคยร้องไห้เพราะว่าใส่รองเท้าไม่ได้
ทำไมอะคะ รองเท้ามันเล็กกว่าเท้า

ทะเลาะกับแม่น่ารักมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
มันเป็นสีสันของการแข่งขันกีฬาเด็ก
คือเด็กอนุบาลทำอะไรก็น่ารัก

แค่การแข่งขันวิ่งนะกว่าจะใส่ถุงเท้าได้
มันใช้ความพยายามมากแล้วน้องตั้งใจมาก

จะร้องร้องเลยร้องไห้ ร้องออกมา เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย โลกใบนี้เวิร์กเวิง เธอเธอคันก็เธอร้อง โอ เอ

เห็นแล้วเนี่ยเราก็ร้องไห้กันแทบทุกวันนะ
ก็จ้องงอแงเนอะบางวันนี่ใส่กางเกงในไม่ได้นี่ร้องไห้

แม่ ใส่เกงในไม่ได้
งั้นไม่ต้องใส่ไปเลยแล้วกัน
เกงในย้วย

เด็กทำอะไรก็น่ารักแต่โตขึ้นอย่าทำนะ
มันจะไม่น่ารักเหมือนน้องเขาสิ